ข่าวต่อไปนี้ก็ไม่รู้จะอึ้งยังไงก่อนดี
สาวอายุยี่สิบแปดท้องแก่แปดเดือน
ไปก่อเหตุวิ่งราวทรัพย์ทองแปดบาท

ไหวแต่เจอเจ้าของร้านวิ่งไวกว่า
ถึงแม้จะอายุเจ็ดสิบสามแต่ว่าเป็นนักวิ่งเก่า
สุดท้ายแหม่สาวท้องแก่ไปไม่รอดครับ
แล้วก็ไปไล่จับกัน ล้ม ล้มแล้วก็ไปไล่จับกันอ๋อนี่คือเอาตัวกลับมาที่ร้านทองเหรอ?

เอาเอานี้ ได้ครับ
อ๋อนี่โอ้คุณลุงวิ่งตามไหมวะ วิ่งตามด้วย
ที่พี่ก๊อฟบอกเลยว่าไม่รู้จะต้องอึ้งกับอะไรก่อนในข่าวนี้

จะวิ่งไปนะ ส่วนเจ้าของร้านก็เจ็ดสิบกว่าเป็นนักวิ่งวิ่งแซงขึ้นไป
เสื้อขาว โอ้โห คุณลุงเสื้อขาว โอ้แกวิ่งตามอย่างกระชั้น
ชิ้นเล็กก็ตะโกนให้ญาติพี่น้องช่วยกันตามจับสุดท้ายแกเป็นคน
ล็อกแขนเดินกลับมา คุณผู้ชมคือมันมันมันอึ้งหลายอย่าง
นี้ ไปกู้เงินเพื่อนมาแสนกว่าบาทจะไปลงทุนทำกิจการค้าขายด้วยความที่ท้อง ค่ะ
แก่แต่เอาเงินนั้นไปเล่นพนันจนหมด
มันก็เลยอึ้งซ้ำอึ้งซ้อนแต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้
สุดท้ายต้องไปคลอดลูกในในในคุกแล้วนะฮะอ้าวกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะฮะ
อันนี้คือหน้าร้านทองครับคุณผู้ชมถนนศรีสมุทรอำเภอเมืองที่สมุทรประการ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานครับผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวนัชนก
อายุยี่สิบแปดปีอุ้มท้องแก่แปดเดือนใกล้จะคลอดเต็มที
ตะโกนให้ช่วยกันตามจับให้หน่อยนี่ขโมยทงขโมยทองนะฮะ
นะฮะว่าอ๋อคุณลุงเนี่ยสร้อยทองมันมีคราบน้ำยาด้วยเนี่ย
ลุงต้องล้างให้หน่อยนะจังหวะนั้นคงเห็นว่าคุณลุงเขาแก่เนอะ
คุณลุงแกก็กำลังหาเรื่องของน้ำยงน้ำยา
เอาไปเช็ดให้สักพักหนึ่งโอ้โหคุณผู้ชมวิ่งไปเลยครับ
สร้อยคอติดมือไปทั้งหมดแปดบาทด้วยกันนะครับ
วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วแต่ว่าก็เร็วไม่เร็วกว่าคุณลุงอะเนอะ
คุณลุงแกก็เร็วกว่าแล้วก็ญาติพี่น้องช่วยกันวิ่งตามทันนะฮะ
เพราะว่าอะไรลุงแกตะโกนให้ช่วยจับว่าเนี่ยโอ๊ยขโมยทองขโมยทอง
ถึงแม้จะอายุเยอะแล้วแต่ว่าแหม่จังหวะนั้นแกยังแข็งแรงเนอะ
แกก็วิ่งตามไปได้สุดท้ายเนี่ยที่จับได้เพราะ
สาวท้องแก่สะดุดล้มด้วยนะฮะลุงแกก็เลยตามทันพอดิบพอดีครับ
สุดท้ายคุมตัวมาที่ร้านโทรแจ้งตำรวจมานะฮะ
แล้วก็ตำรวจมาถึงทำแผนคุณผู้ชมแน่นอนผู้ก่อเหตุปาดน้ำตา
ร้องไห้ร้องห่มเลยค่ะนะฮะทางด้านของพันธุ์ตำรวจ
มุทรประการนะบอกว่าผู้ต้องหายอมรับทำไปเพราะติดพนันออนไลน์เกือบสองแสนบาท
จริงนะเรียนจบปริญญาตรี ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นผู้จัดการร้านสะดวกซื้อ
แต่ ตั้งคันใกล้คลอดก็เลยต้องออกมาอะไรแบบนี้ งานดีนะ
กู้เงินเพื่อนมาแสนเจ็ดจะไปลงทุนค้าขาย
แต่เอาเงินนั้นไปเล่นพนันจนหมดไม่มีเงินคลอดลูก
ก็เลยวางแผนขโมยทองแบบนี้นะครับ
อย่างที่บอกว่าคุณลุงเจ้าของร้านคุณลุงสมพงศ์ดีกรีไม่ธรรมดา
เคยเป็นแชมป์นักวิ่งมาก่อนแล้วก็ออกกำลังกายจนสุขภาพแข็งแรง
แม้ตอนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วยังคงแข็งแรงแบบนี้

ทุกปัญหามีทางออกสุดท้ายแล้วพนันอย่าไปยุ่งกับมัน
ตัวเองท้องแก่อยู่คุณผู้ชมนะฮะ
สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ต้องไปคลอดลูกในคุก
เงินก็หมดอนาคตก็หมดอีก